คุณผู้ชมคะจากเรื่องกินฟินเที่ยวอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย

กู้ภัยมาที่บ้านหน่อยเถอะเพราะว่าอะไร

คุณผู้ชมมองดีคนไหนคนไหนกู้ภัย
ก็นี่แหละกู้ภัย
ใส่ชุดนักเรียนแบบนี้เลยค่ะ

น้องวรรณพรดีสวัสดิ์อายุสิบเจ็ดเอง
แล้วคุณคิดดูสิทีแรกดิฉันก็มองหาคนไหนกู้ภัย
เพราะความจริงต้องใส่เครื่องแบบของกู้ภัยใช่ไหม
น้องไอซ์อยู่โรงเรียนประจันตราชบำรุงนะคะ
น้องเขาเป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู

แต่ชาวบ้านแจ้งมาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีงูเข้าบ้าน
พอน้องไอซ์ได้รับแจ้งเนี่ยมาพร้อมกับเพื่อนนักเรียนชายอีกคนนึง

แล้วรู้ไงว่างูเนี่ยมันอยู่ในตรงโซนที่มันเป็นโซนห้องครัวเหมือนกับครัวนะคะ

แต่ทีนี้เด็กหลายคนเห็นแล้วอย่าทำตามนะ
เพราะน้องสองคนเขามีวิชา
เขาเรียนมาเขารู้วิธีการจับงู
แล้วงูตัวนี้มันคืองูสิงหางลาย
ตัวก็ยาวนะคุณเกือบสองเมตรเหมือนกัน

ดึงหางงูออกมาจับส่วนหัวตามที่อบรมมาเลย

คือน้องเขาเคยเข้ารับการอบรมของชมรมมาแล้ว

จับเจ้างูยาวเกือบสองเมตรได้
ใส่กระสอบปุ๋ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เคารพทงชาติเข้าห้องเรียนเป็นเด็กนักเรียนต่อไป